ขณะที่คดีของนางสาวนิชาเกียรติธนภัยบูล
เป็นที่ชัดเจนแล้วนะครับว่านางสาวนิชานั้น

จากการที่ถูกคนร้ายนำบัตรประชาชนของเธอ
ไปแอบเปิดบัญชีธนาคาร
การต่อสู้เรื่องราวต่างของเธอนั้น
จนกระทั่งมาถึงวันนี้ที่สามารถพิสูจน์ความจริงได้
มีที่มาที่ไปที่ไปอย่างไรนั้นเราติดตามจากรายงานครับ เส้นทางการเรียกร้องความยุติธรรมของนางสาวนิชาเกียรติธนภัยบุญหรือน้องอะตอม ผู้ต้องหาในคดีฉ้อโกงที่อ้างว่าถูกแก๊ง
เซ็นเตอร์นำบัตรประจำตัวประชาชนไปเปิดบัญชีธนาคารเพื่อหลอกลวงเหยื่อ กลายเป็นที่จับตาของสังคม หลังจากเมื่อวันที่ สิบสาม

ระวังโดนเอาไปสวมสิทธิ์ปลอมแปลงบัญชี

และเริ่มว่ามีผู้นำบัตรประชาชนของเธอ

เพื่อขอหลักฐานอายัดเงินในบัญชี
ซึ่งมีทั้งหมด สิบ บัญชีจาก แปด ธนาคาร
และแจ้งความร้องทุกข์กับตำรวจทุกท้องที่เกิดเหตุ

ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีช่อโกง
แจ้งความเอาผิดเธอที่สพบ้านตากจังหวัดตาก
จึงเข้าพบกับตำรวจกองปราบปรามตามหมายเรียก
ก่อนถูกตำรวจภูทรบ้านตากมารับตัวไปดำเนินคดี

สื่อมวลชนให้ความสนใจติดตามเรื่องราวของเธอ
หนึ่งในนั้นคือไทยรัฐทีวีที่ได้ลงพื้นที่
พบกับนางกันซินีหงกกมาศผู้เป็นแม่
และนางสาวปุญญดากกมาศพี่สาว
ที่กำเงินสดหนึ่งแสนบาทหวังใช้ประกันตัวน้องอาตอม
ในวันที่ตำรวจนำตัวมาฝากขังเป็นผลัดแรก

แต่ครอบครัวของน้องอาตอมไม่ลดลักความพยายาม
ประกันตัวเป็นครั้งที่สองในวันที่แปดมกราคม
แต่สารไม่อนุญาตให้ประกันตัว
ด้วยความหวังเฮือกสุดท้ายในวันเดียวกัน ทนายความได้รวบรวมเอกสารหลักฐานใหม่ เข้ายื่นอุทธรณ์คำสั่งศาลชั้น
สารอุทธรภาคหก สุดท้ายศาลอนุญาตให้ประกันตัวในวงเงิน แปดหมื่น บาท
น้องอาตอมจึงได้รับอิสรภาพคืนสู่อ้อมกอดของครอบครัว
ต่อมาในวันที่เก้ามกราคม
น้องอาตอมเข้าพบพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบราม
เพื่อแจ้งความกับคนร้ายที่นำบัตรประชาชนของเธอไปเปิดบัญชี
สร้างความเสียหายจนถูกดำเนินคดีทั้งที่ตัวเองไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิด
จากนั้นวันที่สิบสี่มกราคม
น้องอาตอมเข้าพบพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลห้วยขวางเพื่อขอบคุณตำรวจ
หลังทราบว่าสามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาที่นำบัตรประชาชนของเธอไปเปิดบัญชีได้แล้ว
พร้อมปฏิเสธว่าไม่รู้จักกับผู้ต้องหา และตามกระแสข่าวว่าเธออาจจะเป็นแกะ
และในวันเดียวกันนี้เธอถูกสอบปากคำนานกว่าสิบสองชั่วโมง
พร้อมกับเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์ต่อรูปคดี
แม้ว่าในวันรุ่งขึ้นตำรวจยังไม่ชี้ชัดว่าอาตอมคือผู้บริสุทธิ์
แต่พันตำรวจเอกกิษณะพัฒนาเจริญ รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ระบุว่านางสาวปวีนาสิงหวิบูลย์และนางสาวเจรติสายสิน
รับสารภาพว่าเป็นผู้ต้องหานำบัตรประชาชนของบุคคลอื่นไปเปิดบัญชีจริง
ตำรวจได้แจ้งสามข้อหาคือลักทรัพย์ นำบัตรประชาชนของผู้อื่นไปใช้และปลอมแปลงเอกสาร
โดยผู้ต้องหาทั้งสองคนให้การซัดทอด ว่าได้รับค่าจ้างจำนวน หนึ่งหมื่น บาทจากนายไซมอนอีโก้ชาวแคเมรูน
และนางสาวพรมพรพงษ์เจริญคุณากร
กระทั่งวันนี้น้องอะตอมเป็นแพะหรือแกะจึงชัดเจนขึ้น เมื่อพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
แถลงยืนยันว่าน้องอาตอมเป็นผู้บริสุทธิ์ จึงหลุดพ้นการเป็นผู้ต้องหาในคดีฉ้อโกง
ซึ่งเธอยอมรับว่าอาจไม่ได้ใช้ชีวิตเหมือนเดิม
ตอนนี้ก็ไม่สามารถใช้ชีวิตได้แบบตามปกติที่เคยดำเนินมา ซึ่งจริงๆ หนูต้องการชีวิตปกติของหนูขึ้นมา